ขยายประเด็นจากหน้าหนึ่งนะคะเป็นภาพข่าวด้วย
เปิบพิษดารเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ร่วมกันตรวจค้นพัฒนาหาร
ภัตตาคารภัตตาคารหลวงโตโตที่แถวศรีวรานะคะทาวน์อินทาวน์
ขายอาหารปรุงจากสัตว์ป่าต่าง
มีตัวนิ่มด้วย แล้วก็มีเต่าบัวด้วยนะคะ เป็นการเข้าจับกลุ่ม ตัวนิ่มด้วย
เพราะว่าถือว่าเป็นการขายอาหารที่ทำจากสัตว์ป่า
สัตว์ป่าคุ้มครองนะคะและอีกหนึ่งจุดเมื่อวานนี้
ตรวจค้นพร้อมกันเลยนะคะที่เมืองพัทยาชนบุรี
ไปตรวจค้นร้านอาหารจีนจุดนี้
ขายรังนกปลอมให้กับนักท่องเที่ยวจีน
จากขายแล้วยังทำอาหารพร้อมทานให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ

ใช่ค่ะพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
สำนักคดีคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในชนบุรี
เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายมีเก้าจุดด้วยกันนะคะ
สตาร์สปาแอนด์มัสซาชและร้านอาหารจีนซินไหจิง
หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนบอกว่า
เอาอาหารปลอมประเภทรังนกนางแอ่นปลอมให้กับนักท่องเที่ยว
เป็นการขายแล้วก็ทำให้รับประทานด้วย
โดยหลอกว่าเป็นรังนกแท้และตั้งราคาสูงด้วยนะคะ
เทียบเท่ากับรังนกจริงๆเลยก็คือราคาประมาณ สามพัน บาทเป็นต้นไป
ซึ่งจากการเข้าจับกลุ่มพบรังนกปลอมที่ทำจากยางไม้
และอย่างคารายาทานได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเรามีคำตอบอีกทีหนึ่งนะคะ
ซึ่งเป็นการจับกลุ่มได้ภายในห้องครัวและตู้แช่ของร้านอาหารดังกล่าวหลายสิบถุง
ที่รอทำเป็นเมนูให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ส่งสายลับมาก่อนแล้วมาล่อซื้ออาหารภายในร้าน
ล่อซื้อสิ่งที่ล่อซื้อไปคือเป็นมะพร้าวอ่อนตุ๋นรังนก
แล้วก็เอากลับไปตรวจสอบที่สำนักงาน
พบว่าไม่ใช่รังนกตามที่ร้านนั้นประกาศขายไว้นะคะ
แต่พบว่าเป็นยางของต้นสุพรรณิกาที่นำมาสกัดแล้วก็นำมาต้มกับน้ำตาล
ทำให้รสชาติแล้วก็รูปร่างคล้ายกับรังนกจริงมากเลย
ซึ่งจากการตรวจสอบภายในครัวของร้าน
พบยางไม้ที่รอการปรุงเป็นรังนกปลอมเกือบสิบถุงค่ะ
สาเหตุที่เรามาตรวจเราได้ข้อมูลเบาะแสอะไรครับ
ก็สืบเนื่องจากทางนายกสมาคมผู้ประกอบการรังนกรังแอ่น
ก็เลยร้องเรียนเข้ามา ว่ามันมีกระบวนการเกี่ยวกับเรื่อง
การนำเอายางไม้มาทำเป็นรังนกแล้วมา ให้ขายกับผู้ ผู้บริโภค
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะ
เขาก็เลยมีการร้องเข้ามาแล้วก็เราก็ได้ลองสุ่ม มารับประทาน
แล้วก็เก็บตัวอย่างไปตรวจสอบสองครั้ง
ก็ได้พบว่าเป็นเป็นยางไม้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรังนก

โอ้ รักนกแร้ เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะอ้าว

ทำจากยางไม้จริงแล้วยางไม้นี่เรารับประทานได้หรือเปล่านะคะ
ยางไม้สุพรรณิกาหรือว่ายางไม้คารายา
หากรับประทานเข้าไปแล้วจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
สามารถนำไปผลิตเป็นอาหารได้
แต่ที่ร้านอาหารทั้งเก้าแห่งกระทำการผิดกฎหมาย
โดยการนำมาหลอกขายว่าเป็นรังนกแท้

เนื่องจากจะคล้ายกับรังนกจริงมาก
ผมเอาประสบการณ์จากคนที่เคยเจอรังนกที่ทำจากยางสุพรรณิกา

ซื้อมาแล้วมันจะเป็นก้อนก้อนเล็กนิดเดียว
แต่พอเอาไปแช่น้ำ
เขาบอกว่ามันจะพองจากก้อนเล็กขยายออกมาเป็นร้อยเท่าเลย

แล้วดูหน้าตาเหมือนรังนกแท้เลย
ยิ่งต้มน้ำใส่น้ำตาลกรวดเข้าไปหน่อย
พอตักกินขึ้นมาโอ้รังนกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์

แต่พอดูไปดูมาทำไมมันราคา
หรือว่ามันมีขายเยอะขนาดนี้

บอกว่ายางต้นนี้ก็คือยางคารยา

ซึ่งต้นสุภานิกาเป็นไม้ยืนต้นมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศอินเดีย
มีสีเหลืองอมชมพูมีกลิ่นคล้ายน้ำส้มสายชู
มีคุณสมบัติดูดซับน้ำและพองตัวได้หลายเท่า

ประเภทชีสไอศครีมวิปครีม
รวมถึงในอุตสาหกรรมยาสิ่งทอและงานด้านทัตกรรม
ซึ่งจากผลวิเคราะห์ทางเคมีเพราะว่ามีคุณค่าทางโปรตีน
เพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่จะหนักไปทางคาร์โบไฮเดรตนะฮะ
ส่วนรังนกแท้เขาจะมีโปรตีนสูงถึง

คือมันทานได้แต่คุณเอามาหลอกว่าเป็นรังนกแท้ไม่ได้
ผิดตรงนี้แหละค่ะผิดที่เอามาหลอกว่าเป็นรังนกแท้นี่แหละนะคะ
บอกว่าสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมรังนกกว่า สี่พัน ล้านบาท
แล้วก็แจ้งข้อหาผลิตและจำหน่ายอาหารปลอม
มีโทษปรับสูงสุด หนึ่งแสนบาท จำคุกสูงสุด สิบ ปี

ประสบการณ์คนที่เคยเอายางมาทำเป็นรังนก
เขาบอกว่าที่ตั้งข้อสังเกตคือ
มันไม่น่าจะพองได้หลายเท่าตัวขนาดนี้

แต่พอถูกน้ำเนี่ยใหญ่เท่ารังนกเลยนะครับ

เกี่ยวกับการเข้าไปจับกลุ่มร้านอาหารผิดกฎหมายเหมือนกัน
แต่ที่นี่เป็นพื้นที่กรุงเทพ

ตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ได้เข้าตรวจค้นร้านอาหารหลวงโตโตในเขตวังทองหลาง
ได้รับการร้องเรียนบอกว่าร้านอาหารแห่งนี้ลักลอบ
นำสัตว์คุ้มครองมาชำแหละปรุงอาหารให้กับนักท่องเที่ยว

จากการตรวจสอบชั้นที่หนึ่งของห้องอาหารแห่งนี้
เปิดเป็นร้านอาหารและบริเวณชั้นสอง
ดัดแปลงเป็นคอกเป็นบ่อ
เอาไว้กักขังสัตว์ที่เตรียมจะมาทำเป็นอาหาร
ตำรวจยึดสัตว์ได้หลายชนิดนะคะ
มีตภาพไทย ยี่สิบเอ็ด ตัว

และซากหัวงูเห่าดองอีกสองโหลค่ะ
โดยนายจะมูแซ่หยี่เป็นเจ้าของร้านนะคะ

มีพ่อครัวนำสัตว์ชนิดต่างมาส่งให้กับลูกค้า

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาครอบครอง

โดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อจำหน่าย

ก่อนหน้านี้ร้านนี้เคยถูกตรวจค้นแบบนี้
จับกลุ่มแบบนี้แล้วก็ปิดไปแล้วหนึ่งครั้งค่ะ